แล้วก็จะมีบุคคลท่านหนึ่งนะฮะก็คืออาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์เนี่ยนะครับ
ที่เป็นผู้สร้างวัดร่องขุนจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้ออกมาแถลงข่าวในการที่จะ โต้ข่าวนะฮะว่าได้ด่าโต้ต่อพระพุทธอิสระ
ยืนยันไม่ได้เป็นคู่กรณีกันแต่ว่าที่พูดถึงเรื่องนี้
เพราะมีการกล่าวหาว่าสร้างวัดร่องขุนเป็นพุทธภานิษฐ์ครับ
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติผู้สร้างวัดร่องขุน
ออกมาแก้ข่าวกรณีมีผู้แอบอ้างว่าด่ากลับพระพุทธอิสระวัดอ้อน้อย
จังหวัดนครปฐมที่กล่าวหาว่าสร้างวัดร่องขุนจังหวัดเชียงราย

โดยยืนยันตัวเองนั้นและพระพุทธอิสระนั้น
ไม่เคยกล่าวถึงกันในกรณีนี้แต่อย่างใด
ศิลปินทั้งแห่งชาติคนนี้นะฮะยังบอกด้วยว่า
รู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องคอยมาแก้ข่าวเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแบบนี้
ฟังเสียงอาจารย์ดีกว่า เพราะเสียงอาจารย์เนี่ยจะดุเด็ดเผ็ดมันกว่าที่ผมเล่านะครับ ครับ ต้องบอกนะครับ พุทธอิสระไม่ได้
ผม ผมก็ไม่ได้ด่าพุทธอิสระ คลิปที่ผมด่านะมันเก่าแล้ว ผมด่าไอ้พวกที่มันมาด่าผมมาเขียนโพสต์ในแฟนเพจของลูกศิษย์ลูกหาผม แล้วผมเข้าไปดู แล้วเห็นมันด่า ผมก็เลยเอามันซะหน่อย โต้คืนหน่อยเช้ามาก็เลยทำคลิปนั้นเพื่อด่าไอ้พวกเนี้ยที่มันกล่าวหาว่าผมเป็นพุทธพาณิชย์
มันไม่ใช่พระ ไม่ใช่ท่านพุทธอิสระ
ผมด่านะด่าไอ้พวกที่มันเข้ามาในแฟนเพจผม นะครับ ไม่ใช่
แล้วพุทธอิสระก็ไม่ได้ด่าผมเลย
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปด่าท่านพุทธอิสระ
แต่มันเอามาโยงการเมือง มันเอาที่ผมด่าคนอื่นเอามาด่าท่าน
แล้วมันก็กล่าวหาว่าท่านด่าผม

ผมก็สร้างวัดของผมท่านจะทำหน้าที่ของท่านก็ทำไป
การมงการเมืองอะไรของท่านท่านก็ทำไป

แล้วผมก็ ไม่รู้เป็นอะไรของมัน
มันก็ชอบเอาผมเนี่ยไปโยงกับการเมือง
เอาผมไปด่าทักษิณมั่งเอาผมไปด่าเสื้อแดงเอาผมไปด่าเสื้อเหลือง
เอาผมไปด่าคอมชผมไปด่าท่านนายก

ท่านก็ทำของท่านไปการมงการเมืองประยุทธ์
ท่านก็อะไรก็ว่าไปผมไม่ได้ด่า
ท่าทางของอาจารย์เฉลิมชัยจัดเต็มที่เลยนะฮะ
ถือว่าเป็นการออกมาแก้ข่าว
ที่ว่ามีกรณีด่ากันไปด่ากันมาหรือเปล่า

แท้จริงแล้วเป็นด่าคนที่เอาลงคลิปต่าง
ที่หาว่าเขามีการขัดแย้งกัน